คุณผู้ชมอีกหนึ่งคดีรื้อฟื้นความทรงจำกันหน่อย
ปีที่แล้วดาราสาวดิวอสิราเขาโพสต์

เหตุการณ์ที่เพื่อนของเขาเนี่ยไฮโซอ้อบาร์บี้เนี่ย

ล่าสุดจับตัวผู้บงการในเหตุการณ์ครั้งนี้ได้แล้วนะคะ
ผู้บงการที่ว่าก็คือนางสาวกระหนกวันสำรานพาณิชย์วัยยี่สิบเก้าปี
ผู้ต้องหาที่เขาเรียกว่าเจมิ้นชื่อมิ้น

ถูกตำรวจนำตัวมาสอบสวนที่โรงพักหลังจับได้ที่นนทบุรีค่ะ
คือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อปีก่อน
นางสาวพิมยาดาสิริอริยะไกรกุลหรือว่าไฮโซอ้อบาร์บี้วัย ยี่สิบแปด ปีเนี่ย
เป็นเพื่อนของคุณดิวอริสราทองบริสุทธิ์ดารานักแสดงเนี่ยนะคะ
วันนั้นเนี่ยไฮโซอ้อบาร์บี้เดินทางมาที่คอนโดของคุณดิวย่านทองหล่อ
แล้วก็เจอกับกลุ่มวัยรุ่นประมาณหกคน

มาถึงก็ดักรุมตบรุมต่อยแล้วก็หลบหนีไปเลยค่ะ
ต่อมาตำรวจจับตัวผู้ก่อเหตุได้สี่คน
ทั้งหมดให้การตรงกันว่ามีเจ๊มิ้นท์นี่แหละเป็นผู้ว่าจ้าง
ก็ตามไปจับตัวหาตัวมาจนเพิ่งจะจับได้เมื่อคืนนี้เองค่ะ
สอบสวนเจมิ้นเจมิ้นก็รับสารภาพบอกว่าทำจริง
แต่ได้รับการว่าจ้างมาอีกทีได้รับการว่าจ้างมาจากในอ้วน
อายุประมาณสามสิบปีนะคะไปรู้จักกันตอนทำงานอยู่ย่านประตูน้ำ
อ้วนมาว่าจ้างบอกให้หาคนไปตบสั่งสอนไฮโซอ้อบาร์บี้ให้หน่อยซิ
จะให้ค่าจ้างหนึ่งแสนบาทตอนนั้นร้อนเงินพอดีเลย
เจมมี่เลยบอกเอ้ารับ ตอนแรกก็จะไปตบคนเดียวอยู่หรอก
ระหว่างทางค่ะเจอกลุ่มเพื่อนรุ่นน้องพอดี
อาสาตามมาด้วยตามมาร่วมตบกับเขาด้วย
พอก่อเหตุเสร็จเจมินก็ให้ค่าเสียเวลาเด็กไปคนละสองพันบาท
ตรวจสอบประวัติเจมิ้นไปเนี่ยนะมีหมายจับเก่าด้วย
ข้อหาร่วมกันมียาเสพติดไว้จำหน่าย
ค้ายาเสพติดนะคะก็โดนอายัดตัว
แล้วก็ให้เจ้าของท้องที่เขาดำเนินคดีต่อไป